ทหารก็ยังคงเค้นสอบท่านชายกำมะลอนะครับที่ได้แอบอ้างตัวเป็นเชื้อพระวงศ์ชั้นสูง
เครือข่ายหน่วยพิทักษ์ความปลอดภัย
หลังจากใช้มาตรา สี่สิบสี่ บุกเข้าไปจับได้พร้อมกับพวกรวม ยี่สิบเอ็ด คน
ภายในรีสอร์ทอำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
โดยนายไกรศรีจันทรปัญญาอายุ สี่สิบเจ็ด ปี หรือที่เรียกตัวเองว่าท่านชายออฟ
และนายพิศนุอ่ำวงศาอายุ หกสิบห้า ปี
พร้อมกับพวกรวม ยี่สิบเอ็ด คนยังถูกทหารและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง

หลังจากใช้อำนาจตรามาตรา สี่สิบสี่ ควบคุมตัวได้
ภายในรีสอร์ทแห่งหนึ่งของอำเภอลานสกาพร้อมกับของกลางหลายรายการ
ก่อนนำตัวไปสอบสวนที่มณฑนทหารบกสี่สิบเอ็ดกองทัพภาคที่สี่
ค่ายวัชิราวุธอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชตั้งแต่เมื่อวานนี้
ก่อนหน้านี้พลตรีธีนชัดจินดาเงิน
ผู้บัญชาการมณฑนทหารบกที่ สี่สิบเอ็ด กองทัพภาคที่ สี่
ส่วนที่กำลังตำรวจสันติบาลและตำรวจภูทรอำเภอลานสกา

หลังได้ติดตามพฤติการของบุคคลที่อ้างตัวเป็นเชื้อพระวงศ์ชั้นสูงมานานแล้ว
โดยหัวหน้าเครือข่ายถูกเรียกว่าท่านชายอ๊อฟ
เข้าไปทำกิจกรรมสร้างเครือข่าย
นามหน่วยพิทักษ์ความปลอดภัยเฉพาะกิจ
มีชาวบ้านหลายจังหวัดหลงเชื่อเข้าร่วมเป็นเครือข่าย
เพื่อเป็นกองกำลังคอยอารักษาเชื้อพระวงศ์
เสด็จพระราชดำเนินไปยังส่วนภูมิภาค
ผู้ต้องหายอมรับว่าเป็นสามัญชนธรรมดานะครับ
ไม่ได้เป็นเชื้อพระวงศ์หรือว่าทหาร

แต่เคยผ่านการอบรมหลักสูตรหน่วยจู่โจม

หัวหน้าทีมที่อ้างเป็นบุคคลชั้นสูง

โดยจะทำหน้าที่เป็นผู้ประสานกับสถานที่ต่าง

แล้วก็อ้างว่าจะจันเชิญกระถิ่นหลวงมาถวาย

โดยเน้นเค้นสอบนายไกลศรีกับนายพิศนุอย่างหนัก
ส่วนอีก สิบเก้า คนเจ้าหน้าที่สอบปากคำด้านนอก

ให้มาสมัครเป็นสมาชิกครับ